โปรดติดตามตอนต่อไป
เดินขึ้นไปขึ้นบันไดเสร็จประตูมันแง้มอยู่
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงหน้าประตูแล้วมองลอดออกมาตรงนอกประตู
และในค่ำคืนวันนี้ครับเรายังคงอยู่กับนักเล่าเรื่องผีชื่อดังทางโซเชียล
เขาจะเป็นใครในค่ำคืนวันนี้รอผมอยู่ตรงนั้นเป็นที่เรียบร้อย

ตอนนี้นั่งอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยครับคุณบอยฉีดปลวกครับ

บอยฉีดปลวกนี่ไม่ใช่เป็นฉายาแบบว่าเล่นนะเป็นฉายาที่มาจากอาชีพการงานของเรา

ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ชื่อเรื่องว่า

ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปรับงานที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านบ้านเดี่ยว สองชั้น
เป็นบ้านเดี่ยวที่พอมีพื้นที่ในการเดินซอกหรือมีกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เข้าไปแล้วก็ไปติดต่อนะครับ นาทีแรกที่เราเข้าไปเนี่ยสังเกตตรงบริเวณรอบๆบ้านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ติดกันซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังเนี่ยเป็นบ้านลางเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าบ้านหลังเนี้ยมีคนอยู่ปกติแต่บ้านที่อยู่รอบๆไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่ข้างหลังบ้านที่อยู่ข้าง

คือไม่มีคนอยู่ ก็ไม่ได้คิดไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าปกติเวลาเราไปทำเงี้ยเจอแบบนี้บ่อยมาก
วันแรกที่เข้าไปเนี่ยก็ไปเจอแม่บ้าน ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ญาติกับเจ้าของบ้าน
เป็นผู้หญิงแล้วพาเข้าไปแล้วก็เหมือนแบบเดินสำรวจภายในบ้านว่ามีตรงไหนบ้างอะไรยังไงให้
เราช่วยแบบดูว่าเราควรจะต้องทำงานตรงไหน อ่าเพื่อให้แบบเน้นเป็นจุดๆคือเราเราทำเป็นอาชีพอยู่แล้ว
ก็จะรู้ว่าเราควรจะต้องเล็งตรงไหนทำตรงไหนเพื่อป้องกันให้บ้านไม่มีปลวกไม่มีอะไร
ทีนี้ผมอธิบายก่อนว่าระบบงานของผมเนี่ยในการหลังจากที่ตกลงทำสัญญากันแล้วนะครับ ครับ
ผมจะเข้าไปดูแลบ้านสามครั้งแรกติดกัน หลังจากนั้นจะทิ้งระยะของน้ำยาเดือนหนึ่ง นะครับ
แล้วก็ค่อยเข้าไปอีกทีหนึ่งคือเดือนต่อเดือน อะไรประมาณนั้น ก็มีการไปตามงานเรื่อย
ก็เราก็ทำสัญญากันแล้วก็ตกลงกันว่า วันรุ่งขึ้น สะดวกเวลาไหนครับพี่เดี๋ยวผมกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยจะเข้าไปทำงานด้วยกัน
ทางญาติเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเอางี้ละกันประมาณหกโมงเย็น โอเคได้ไม่มีปัญหาอะไรปกติเราทำดึกมากกว่านั้นอยู่แล้ว
ก็พอวันรุ่งขึ้นในการเริ่มงานกำจัดปลวกของเราเนี่ยครับ ผมเดินเข้าไปแล้วก็จะมีแม่บ้านเดินออกมาจากตัวบ้านแล้วเปิดประตูรั้วให้
พอเข้าไปเสร็จ ก็เดินตามแม่บ้าน แม่บ้านก็หยุดชะงักแล้วก็บอกอะเข้าไปก่อนได้เดี๋ยวเขาจะไปปิดประตูรั้ว
ตอนนี้ไม่มีอะไรเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ที่ผมหันไปแล้วผมสังเกตเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามเข้ามา เป็นผู้ชายหัวเกรียนๆนะครับใส่ เสื้อสีขาวแขนสั้น เดินเข้ามาตามติดกับแม่บ้านเลย ซึ่งทิ้งระยะห่างสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ เราไม่ได้สังเกตว่าอา อา ครับ อา ครับ อือ ๆ ๆ คนนี้คือใครอะไรยังไง
แล้วไม่รู้ว่าเขามาจากไหน อ่า อ่า ไม่รู้ครับตอนนั้นคุณก็ ไม่ได้คิดอะไรมัน ช่วงเย็นแล้วด้วยเราก็ไม่ได้จะไปถามเขาว่าคนนี้คือใครครับช่วยแนะนำให้ผม หน่อย อะไรอย่างนั้น อ่า ไม่ได้คิดอะไรพยายามจะเดินเดินเข้าไปในตัวบ้านเพื่อให้แม่บ้านเนี่ยเขาเปิดประตูให้นะครับแล้วเราก็ยืนรอกันคือพี่แจ็คบ้านเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่แบบเป็นคิดว่าอาจจะเป็นสมาชิกในบ้านอืม อืม อ่า

เห็นผู้ชายคนหนึ่ง เขานั่งอยู่ตรงหน้าประตูแล้วมองลอดออกมาตรงรอบประตู
มองลอดออกมา พบอ้าวเฮ้ยมีคนอยู่นี่มา มีคนอยู่ก็เลยเดินเข้ามาโอ้สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เขามองอะพี่แล้วเขาไม่ขยับเลยนะผมก็เอ๊ะยังไงนะ
ไม่ยุ่งดีกว่า ค่อยเดินไป พอหันหลังให้กับประตูนะได้ยินเสียงเบา
ประตูปิดดัง เหมือนค่อยปิดเบาแต่ไม่ได้ปิดดังปั้งนะ
ไม่ปิดดังแครก และตามด้วยเสียงล็อก โอเค ไม่มีอะไรก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็ไปทำงานของผมไม่เรียบร้อยเสร็จ ก็เดินกลับมานะครับเดินมาแล้วก็เอ๊ะ
ห้องนี้จะไม่ให้เราทำหรือไง คือเขาปิดประตูแล้วเขาล็อกเลยสงสัย
เพื่อนบอกว่าสงสัยเขาไม่อยากให้เราทำมั้งเขาอาจจะอยู่ในธุระส่วนตัวหรืออะไรสักอย่าง
ไม่เป็นไรเราก็ลงไปแล้วก็บอกแม่บ้านว่าอ๋อทำเสร็จแล้วนะครับนู่นนี่นั่น
ก็ลากันไป แล้วก็นัดแม่บ้านอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้เราจะมาใหม่ อืม
วันรุ่งขึ้นนะครับหลังจากที่นัดกับแม่บ้านต่อเราก็มาอีกทีนี้เรามา
ประมาณหกโมงครึ่งเจอแต่แม่บ้านเดินออกมาแล้วก็เปิดประตูรั้วให้เข้าไป
เหมือนเดิมเลยพี่สเต็ปเดิมเลยคือให้เราเข้าไปเองแล้วก็เข้าไปพี่
ทุกครั้งนะครับตั้งแต่วันแรกและวันที่สองเนี่ยพี่ความรู้สึกของการมาบ้านหลังเนี้ย
ผมรู้สึกไม่ดีกับบ้านหลังนี้มากมากมันทั้งเงียบพี่เคยยืนอยู่ในจุดที่แบบว่าเงียบเงียบ
แล้วมีลมโกกแรงแรงไหม แบบนั้นเลย แล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
นอกจากพวกเสียงใบไม้เสียงอะไรที่มันเป็นแรงๆกระทบกัน เรามาทำงานโอเค
ก็มืออาชีพเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับก็เข้าไปในบ้าน
ทีเนี้ยพอขึ้นไปเสร็จไอ้ประตูห้องที่มันอยู่ตรงชั้นสองอะ เออ
มันเปิดแง้มอีกแล้วพี่ บานเดิมเลยแต่คราวนี้คือไม่มีผู้ชายคนนั้นนั่ง บานเดิมอะ
แล้วมองลอดออกมาตรงประตูแง้มเราได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้อง
เสียงเหมือนคนเดินแบบกระแทกพื้นเดินแบบ เหมือนงุ่นง่านอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำอะไรอยู่หรือเปล่าคือเขาน่าจะแจ้งแล้วแหละว่า
มันจะมีแบบบริษัทกำจัดปลวกมาฉีดแมลงฉีดอะไรให้เขาน่าจะเตรียมตัวหรืออะไรหรือเปล่า
เหมือนเดิมพี่หันหลังประตูปิดดังแกรกและสั่นดังก๊อกล็อกลูกปิดเรียบร้อยเลย ครับ
อ้าวยังไงเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะต้องบอกเขาแล้ว
ไม่ว่าผมจะอบรมควันหรือทำฉีดน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยคือ มันเหม็น คือต้องไม่ไม่มีคน
มันต้องไม่มีคนนะครับคือเราห่วงสวัสดิภาพของ คนที่อยู่ในนั้นอะไรอย่างนี้
เพื่อนเดินเข้าไปเลยแล้วเคาะประตู เคาะตึกตึกตึกตึกขอโทษนะครับ อืม
ขอทำงานหน่อยได้ไหมครับขอโทษ นะครับ ผม อืม อืม
บริษัทกำจัดแมลงนะครับขอเข้าไปฉีดยาหน่อย เงียบ
ก็เคาะอีกทีตึกตึกตึกขอโทษนะครับ ก็ยังไม่มีเสียงอะไร
ผมเลยบอกว่าโอเคเราว่าเราไปแจ้งแม่บ้านดีกว่า
เราก็ลงไปนะครับลงไปแล้วก็ไปคุยกับแม่บ้านบอก
พี่แม่บ้านครับรบกวนนิดหนึ่งนะครับบอกเจ้าของห้องด้วยว่า
เดี๋ยวครั้งหน้าละกันผมขอเป็นครั้งหน้าแล้วบอก
นี้ก็เสร็จแล้วครั้งหน้าผมขอเข้าไปฉีดในห้องได้ไหมครับ
แม่บอกได้เลยค่ะได้เลย

งั้นก็เลยสวัสดีครับแม่บ้านครับสวัสดีครับอ่า
แล้วบังเอิญบังเอิญพี่ไอ้ทางที่ที่ผมเห็นอะ
ที่เป็นผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาใช่
เขามายืนอยู่ คนนั้นคนนั้นเลย
แต่ยืนในการอะสวัสดีครับแม่บ้านสวัสดีครับ
เราสองคนหันไปแล้วไปสวัสดีตรงนั้นอะอืม
ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นใครสักคนที่อยู่
แม่บ้านเขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรอืม
พวกเราก็กลับบ้านกันไปนะครับ วันสุดท้ายที่เราเข้าไป
วันนั้นอะมันฝนโปรยมันเริ่มจะตกแล้วล่ะ
เริ่มจะตกหนักเริ่มจะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ฝนมันตกนะครับ
รถติดเราก็เลยไปสายหน่อยจริงเราควรจะต้องถึงประมาณหกโมง
หกโมงครึ่งแต่เนี้ยเราล่อไปถึงเจ็ดโมงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเลยอืม
ดับด้วยเราก็เข้าไปนะครับไปเจอแม่บ้านเหมือนเดิม
บ้านก็มาเปิดประตูให้แล้วบอกพี่พี่รบกวนนิดนึงอ่า
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อของที่หน้าหมู่บ้าน ฝากบ้านหน่อยแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวเขากางร่มแล้วนั่งมอไซค์ไป ฝากบ้าน ไว้กับคนที่มาทำงานบ้าน
งงไหม โอเคได้ไม่มีอะไรคือผมเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว เออ
แล้วก็เข้าไปทำกันนะครับ ในหน้านาทีแรกที่เข้าไปเนี่ย
คือไฟมันดับอะคือปกติงานที่เราทำเนี่ย
เราจะถือไฟฉาย เพราะว่าเราต้องทำงานในที่มืดอยู่แล้วนะครับ
สถานที่ต่างต่างนานาก็จะปิดไฟแต่ที่เนี้ยมันเป็นบ้านคน อืม
ควรจะปิดไฟแต่ตอนนั้นไฟดับครับก็เข้าไปพี่มันเงียบมากแล้ว
ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงพอเปิดประตูออกไปทุกอย่างมันมืดอืม
มันมืดไปหมดเพื่อนเปิดไฟฉายผมก็เปิดไฟฉายแล้วส่องเข้าไปภายในบ้าน
แล้วเดินหาเดินมาเพราะว่าของเฟอร์นิเจอร์ยังอยู่เราเราไม่ได้คุ้นชิน
จากการมาที่นี่บ่อย ฉะนั้นอาจจะเดินชนเดินอะไรอย่างนี้ก็ได้
เพื่อนผมฉายไฟไปข้างหลัง เจอผู้ชายคนนั้นพี่ หลังไหนหลัง
หมายถึงว่าหลังบ้านเลย มันจะมีหน้าต่างหน้า
ครับแล้วก็ประตูผู้ชายคนนั้นยืนอยู่หลังบ้าน
หัวกินเกรนอยู่จุ่มข้างนอกกับพี่เป็นเงา
สักแป๊บได้ยินเสียงคนเดินบันไดผมฉายไฟเข้าไปเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
กำลังเดินตรงบันไดพี่ แล้วกำลังจะขึ้นไปถึงชั้นสองแล้ว อ่า
หมายถึงว่ากำลังเดินขึ้นไปเหรอ ใช่กำลังเดินขึ้นไปพี่
เฮ้ยมีคนมาเอ้าแล้วแม่บ้านมันอยู่คนเดียวเหรอ
ตกลงเอาไงดีขึ้นข้างบนเลยเผื่อจะเป็นใครอะไรสักคน
เพราะว่าคนที่หัวเกียรเนี่ยเราเคยเห็นแล้วอืม
แต่คนที่ขึ้นไปเนี่ยใครครับก็เลยเดินขึ้นไป ในจังหวะที่เดินขึ้นไป
คือปกติบันไดพอเดินไปมันจะมีชานพักบันไดก่อน
แล้วค่อยหักมุมเพื่อเลี้ยวข้างในใช่ไหมพี่ เราเดินใหม่จนถึงชานพักบันไดเนี่ย
ประตูมันปิดแล้ว แกรก แล้วล็อก พอล็อกเสร็จ ผมกับเพื่อนเนี่ย โอ้ย
อยู่ตรงชานพักบันไดแล้วมองหน้ากันถือไฟฉายแบบ
เหมือนในหนังผีอะพี่อย่างเงี้ย เออเอาไงดี เออเออ
เราจะขึ้นไปทำต่อข้างบนให้เสร็จหรือว่าเรายังไงดีคือเราทำด้วยความไม่รู้ด้วยว่า
อะไรวะอะไรอยู่ในห้องเออคนหรือเปล่าเออแล้วทุกครั้งที่มาเนี่ย
ประตูต้องปิดแล้วล็อกกึ๊กตลอดเลย ผมก็เออเอาไงดีวะ
ไหนก็มาแล้วทำเถอะทำเถอะทำให้เสร็จทำให้เสร็จ
กั้นใจ กั้นหายใจแล้วเดินขึ้นไปเข้าไปทำทีละห้อง
ยกเว้นห้องนี้แล้วรีบฉีดทุกอย่างให้เสร็จนะครับ
ไม่ลืมที่เราจะไปหลังบ้านเพื่อเปิดประตูเพื่ออยากจะรู้ว่าผู้ชายหัวเกรียนนั้นเขาคือใคร พี่ อืม
ไม่มีใครเลย หมายถึงว่าทั้งตัวในบ้านเองและหลังบ้านเมื่อเปิดประตูออกไปแล้วเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ แล้วฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยเรื่อย อืม
ผมก็เลยรีบ ขนเครื่องไม้เครื่องมือออกมานอกบริเวณบ้านเพื่อเตรียมตัวจะรอแม่บ้าน
จังหวะนรกมากว่าในแม่บ้านกลับมาพอดีเออเออพอแม่บ้านกลับมาพอดีเสร็จ
บอกว่าพี่เนี่ยไอ้ห้องนั้นมีใครไม่รู้เข้าไปข้างใน
บอกใครไม่มีไม่มีห้องนั้นไม่มีใครนะเป็นไปไม่ได้พี่
มีบ้าอะไรก็เห็น ผมเห็นคนเดินขึ้นไปเป็นโจรหรือเปล่า
หรืออะไรยังไง เออเนี่ยแล้วผมมาบอกบอกว่าพี่บอกพี่บอกให้
บอกเจ้าของบ้านบอกว่าให้เปิดห้องนั้นให้เจ้าของห้องมาเปิดห้อง
อะไรอย่างเงี้ยเออเออเนี่ยพี่ลืมพี่เอากุญแจมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอากุญแจมา เออ เออ พี่เอากุญแจแล้ว เอากุญแจมาแล้ว หาอะไร
นะพี่ ไปไปไปก็ผมเฮโลเข้าไปสามคน ไปที่ห้องนั้น
แม่บ้านเอากุญแจเสียบเข้าไปแล้วเปิดดังแกรก มันล็อกจากข้างในเหรอ?
มันล็อกจากข้างในพี่มันเป็นห้องล็อกจากข้างในล่ะแต่
เขาแม่บ้านเอากุญแจมาเปิดเพื่อเปิดปลดล็อก วันแรกที่เรา อ่า
ไปเราเห็นประตูแง้ม แล้วมันปิดแล้วดังแกรก วันที่ อ่าใช่ ใช่
สองเห็นเหมือนกัน ประตูปิดแล้วดังแกรก และครั้งที่สามคือ
ก่อนแม่บ้านจะเอากุญแจมาให้เนี่ย ได้ยินกับหู ใช่ กับหูเห็นคน
เดินขึ้นไปด้วยสุดท้ายคือแม่บ้านเอากุญแจมาเปิดเพื่อปลดล็อก
ตกลงห้องเนี้ยมันถูกล็อกมาตั้งแต่ต้นแล้ว แม่บ้านก็เปิดประตู
ไปพี่มันเป็นทั้งห้องนอนคือห้องนอนใครสักคนนี่แหละ
แล้วก็จะมีของเท่าที่ผมสัมผัสและรู้ได้จากสิ่งของที่เขาวาง
น่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นจะมีพวกรูปโปสเตอร์ดารารูปโปสเตอร์นักร้อง
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเข้าใจว่าน่าเป็นเด็กผู้ชายนะครับ
ของทุกอย่างยังอยู่คงสภาพเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ไม่มีคนอย่างนี้
แต่ไม่มีคนแล้วของเนี่ยยังระกุกระเกะระกะอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
ผมก็พูดไม่ออกและยังไม่กล้าเล่าให้ฟัง
ผมก็เลยทำงานก่อนทำอะไรเสร็จเรียบร้อยฉีดทิ้ง
แล้วก็ออกมาพร้อมกับแม่บ้านออกมาจนถึงหน้าบ้าน
บริเวณหน้าบ้านพอแม่บ้านออกมาเสร็จแม่บ้านปิดประตูแล้วล็อกเลย
ล็อกไหนประตูไหน ล็อกประตูล็อกประตูรั้วเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ ใจเย็น เออ เออ
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในบ้าน พี่คนนั้นใคร เออ
ไม่มีบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ตั้งแต่ต้นนะ ตายแล้ว
เอาแล้วไงล่ะผมเลย พี่ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมานั่งคุยกัน
วันแรกที่ผมไปเนี่ยผมห้องนี้มันเปิดอยู่พี่แล้วผมเห็นเด็ก
เหมือนเด็กใครเหมือนใครสักคนน่าจะเป็นเด็กผู้ชายนั่งอยู่ตรงประตู
แล้วมองลอดออกมาพอผมคุยทักประตูปิดแม่บ้านร้องว้ายเลยพี่
วีดเลยผมบอกเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยตายแล้วเห็นกันเหรอ
อย่าไปบอกใครนะเออเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
พี่พรุ่งนี้พี่จะลาออกแล้วแล้วพี่จะกลับไปบ้านเพื่อไปหางานทำ
ที่ต่างจังหวัด ผมมองว่าพี่เกิดอะไรขึ้นทำไม อะ
จริงแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้คือให้น้องมาช่วยดูแล
แมลงจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี้ยแล้วเขาอาจจะขายบ้านหลังนี้อืม
เหมือนแบบแม่บ้านแบบ ชั่งใจอยู่พักนึงอะ
ก่อนจะเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังเนี้ย ห้องนั้นอะ
เคยเป็นห้องของลูกเจ้าของบ้านเหมือนเขาจิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
แต่ยังแบบใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ อ่าน่าจะมีอยู่วันหนึ่งคือ
เหมือนเขาทะเลาะอะไรกันสักอย่างนะครับแล้วผมเข้าใจว่าที่พี่เขาพยายามจะสื่อให้ฟังว่า
น้องคนนี้น่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ด้วยและจิตไม่ปกติด้วยอืม
เขาเลยผูกคอตาย ผมว่าผูกคอตายยังไง
ประตูประตูห้องนะพี่ที่เปิดเข้าไปข้างบนมันจะมีบาร์ เออ
ที่บอกว่าใส่สำหรับเป็นผ้าม่านในการรูดคือถ้าเกิดเปิดประตูมา
เนี่ยก็น่าจะเกือบวันหนึ่งเต็มซึ่งพ่อแม่เขาก็
ไม่ค่อยอยู่บ้านอะไรกันเท่าไหร่นะครับพ่อเข้ามาพ่อ
ได้ข่าว พอขึ้นไปชั้นสองปรากฏเราไปเจอ
น้องคนนี้ผูกคอตายแล้วสภาพที่เราเห็นเลยพี่
แบบนั้นเลยคือนั่งข้างข้างประตูที่มันแง้ม
ออกมาแล้วมันมีหลอดสายตามองเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ที่ในสภาพความเป็นจริงคือ
เปิดประตูมาคือเขาแขวนคอตายแล้ว เดี๋ยวพี่ อันนั้นน่ะไม่เท่าไหร่
อันนั้นได้คำตอบแล้ว อีกตนนึงล่ะ ได้คำตอบแล้วอีกอันนึงล่ะ
พี่ผู้ชายคนนั้นคือใครอ๋ออุ้ยตายแล้วน้องตายแล้วน้องเห็นผีสองตนเลยนะ
ผมบอกผีเหรอพี่ ไม่ไม่ใช่มั้งผมเห็นชัดๆเลยว่า เออ
ผมเห็นตั้งแต่วันวันแรกเลยนะ วันที่เขาเดินตามพี่นะ
พี่ตามพี่เฮ้ยเขาตามหนูเหรอโอ้โหตายตายตาย
เกิดอะไรพี่บอกคนนั้นแหละคือพ่อเขา พ่อเขาตาย พ่อตายเหรอ
ตายยังไงอะพี่เขาบอกว่าเขารักลูกคนนี้มาก
เขาทำใจไม่ได้ ไปยิงตัวเองตายอยู่ตรงห้องครัว
ก็คือบริเวณข้างหลัง ข้างหลังบ้านที่เป็นห้องครัว
ยิงตัวเองตายฆ่าตัวตายเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
ผมเลยโอเคขอบคุณครับพี่เดี๋ยวพี่จะไปตรงไหนเดี๋ยวผมไปส่ง
ก็เลยพาพี่เขาไปส่งที่บ้านที่เขาเช่าอยู่อีกหลังหนึ่ง
เพื่อมาดูแลบ้านหลังนี้อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
บอกโอ้ยตายตายตายพี่ทำงานที่นี่มานะ
ยังไม่เจอเลยนะตั้งแต่ทั้งน้องเขาแล้วก็พ่อเขาเสียชีวิตเนี่ย
พี่ยังไม่เคยเจอแต่น้องนี่โคตรแจ็คพอร์ต
พี่ยังไม่เคยเจอมาเท่าไหร่แต่ทำไมพี่จะออก
กลัวกลัวผี อืมด้วย ความกลัวใช่ ใช่ครับ เออเขารู้ว่ามีคนตายในบ้าน นี้ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะแสดงว่าเรื่องที่บอยเล่ามาครับตลอดระยะเวลาสามวันคือแกไม่ได้อาศัยอยู่บ้านหลังบ้านหลังนี้ แกดูแล เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้ารู้ว่า อาฉันไม่ได้อาศัย ถูกต้องครับ
คุณบอยจะมาฉีดปลวกแกก็จะมารอที่บ้าน
มาเปิดประตูรั้วรอเพราะฉะนั้นก็เป็น
ตอนที่คุณบอยเห็นว่าอ๋อแกเหมือนอยู่ในบ้าน
ใช่เราคิดว่าอย่างนั้นแล้วพี่เขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ย
ที่ผมพยายามบอกว่าให้บอกกับเจ้าของห้อง
แต่พี่แม่บ้านเขาเข้าใจผิดคิดว่าให้ไปบอกกับเจ้าของบ้าน
เพื่อให้มาเปิดห้อง เจ้าของบ้านตัวจริง
อ่าเพื่อให้แบบมาเปิดห้องให้
บอกไม่ใช่คือผมอยากให้คุยกับเจ้าของห้อง
คือเราพยายามสื่อสารเขาว่าพี่ไปบอกเจ้าของห้องที่อยู่ในห้องนั้นหน่อย
เปิดประตูให้หน่อย ผมจะฉีดน้ำยาแต่แม่บ้านนี่คิดว่าอ๋อเดี๋ยวจะไปบอกเจ้าของบ้านให้เพื่อที่ไปเอากุญแจมาไข ใช่เลย
ถูกต้องถ้าเป็นวันแรกผมว่าถ้าเกิดบอกแม่บ้านเขาเข้าใจว่าตามที่ผมคิดนะเอ่อ
วันนั้นเราคงไม่ได้ทำงานแม่บ้านคงไปเดี๋ยวนั้นเลยลาออกเดี๋ยวนั้นเลย
เหมือนกับเขาจะฉีดปลวกแล้วจะขายบ้านหลังนี้
ใช่ครับคือเหมือนเขาก็ดูแลพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เสร็จสับทำรั้วทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามว่าผู้โชคดีคนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ต่อ
เท่าที่ผมได้ข่าวนะบ้านหลังนี้ขายไม่ออก
ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ครับเขาเลยทุบทิ้ง
และขายพื้นที่ให้กับน่าจะเป็นกับหมู่บ้านและทำเป็นสวนสาธารณะ
ผมว่าข้อหนึ่งที่บ้านหลังนี้ขายยากนะจากโลเคชั่นที่คุณบอยเล่ามาก่อน
ครับผมตอนที่ไปเห็นบ้านอะบ้านหลังเนี้ยปกติ
แต่รอบอะโลเคชั่นมันไม่ได้ไง
ข้างบ้านสองฝั่งร้างข้างหลังบ้านร้าง
ใครจะไปซื้ออยู่ถูกป่ะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าบ้านล้างเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันร้างหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้

คือเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ทราบตรงนั้นนะครับ
ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่ผมเคยมีการวิเคราะห์กันอย่างนี้ว่า
มีกี่อาชีพล่ะที่มักจะเจอประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ถูกไหมอันดับหนึ่งที่มีการพบเจอกันเลยคือ
สองคือหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล

เออมูลนิธิอะไรพวกนี้คนขับรถยามค่ำคืน

อาชีพนี้ต้องทำงานยามวิการ

แล้วก็เป็นสถานที่บางที่ที่แบบ
มันอาจจะเป็นตึกที่มันดูอึดอัดอึดอัดหน่อยอะไรพวกนี้นะ
ซึ่งที่เนี้ยที่ที่บ้านหลังเนี้ยที่หลังจากที่เราเจอเหตุการณ์

ทุกเดือนที่คุณบอยต้องกลับไปเช็คงาน

ทั้งหมดทั้งมวลที่เราฟังนะครับก็อยู่ที่ว่า
ทั้งสองดวงวิญญาณนั้นเขาจะมีความผูกพันกับสถานที่
หรือว่าจะต้องหลุดพ้นจากตรงนั้นเนี่ย

อาจจะอยู่ที่นั่นตลอดไปหรือ
อาจจะไปแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน

ในขณะที่เรายังมันถูกลิขิตว่า

สมมุติเจ็ดสิบปีแต่เราตายตอน
สี่สิบ ผูกคอตาย เราก็ต้องอาจจะต้องใช้ช่วง

แต่ทีนี้คือตอนที่น้องเขาทำเนี่ย

คือมันอยู่มันผมว่าบาปกรรมไม่มีการ

ถูกไหมฮะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฆ่าสัตว
ตัดชีวิตหรือว่าไปการไปตัดชีวิตอะ

ผลกรรมมันก็ต้องเกิดขึ้นกับคนคนนั้น

เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วเหนื่อยนะ

เขาจะไปเจออะไรกับเหตุการณ์ที่
เขาไปทำงานณเวลานั้น

มันอาจจะมีขำมีอะไรบ้างแต่ผมเชื่อว่า

มันไม่ขำอย่างแน่นอน เออนะฮะ ไม่ขำไม่ขำเลย

ฝากไว้ด้วยกับสถานีผีดุทุก

ของทางไทยรัฐครับไทยรัฐออนไลน์
นั่นเองนะฮะก็เจอกับพวกเราได้
พร้อมทั้งแขกที่จะมา